คุณผู้ชมขาขาเผือกขาเมาทั้งหลายเร่เข้ามาค่ะ
มาตามกันต่อซิเรื่องนี้นะคะมาฟังจากปากชัดเลยของนักแสดงหนุ่มหนุ่ม
เจดเจดพิพัฒน์นั่นเองกับเรื่องราวสถานะความสัมพันธ์กับสาวสวยน้องวิววรรณรส
เขาจะมีแบบให้เราสามารถตอบคำถามอะไรอย่างนี้ได้แฟนคลับเขาก็ถามว่า
เรื่องที่ไม่ชอบที่สุดเนี่ยคืออะไรวิวเองก็ตอบไปบอกว่านอกใจและโกหก
อันนี้ไม่ชอบที่สุดเลย เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยเป็นที่มาทำให้เหล่าขาเมาส์ต่างพากันไป ค่ะ
มโนว่าเฮ้ยหรือว่าความรักของทั้งคู่กำลังมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ใช่ โอ้ยเขาแค่ตอบคำถามหรือ เปล่า
คือส่อแววว่าจะมีปัญหาโดนหนุ่มเจดนอกใจหรือเปล่าอันนี้คนสงสัยกันงานนี้พอเหล่านักข่าวเจอหนุ่มเจด
ก็เลยต้องถามหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงดีพอมีคนมาถามว่าสิ่งที่ไม่ชอบมากที่สุดอะไรอย่างที่บอกไปนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเจดกันหน่อยตกลงว่าเจดเนี่ยใช่คนที่นอกใจแล้วก็โกหกแบบที่วิวไม่ชอบหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ถึงก็บอกกินข้าวก็บอกออกจากบ้านก็บอกถึงบ้านก็บอก

น่ารักไหม ก็คือความรักไม่มีปัญหาตอนนี้ happy

อ่ายืนยันชัดเจนว่าความรักยังรักกันดีไม่มีปัญหาหนุ่มเจด
ไม่ใช่คนนอกใจไม่ใช่คนเจ้าชู้นะจ๊ะ

ว่าแฟนเราไม่ชอบอะไรเราก็จะไม่ทำ นะคะ